วินาทีระทึกครับเมื่อรถกระบะที่บรรทุกปี๊บเนี่ยบรรทุกน้ำตาลปี๊บมา
เนี่ยโอ้โหล้อมันไปติดอยู่ตรงรางรถไฟ
ขณะที่รถไฟมาพอดี
ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์รีบเข้าไปโยกรถ

แต่ไม่ทันการฮะรถไฟมาชนเต็มแรง

คนขับรถแล้วก็ทั้งชาวบ้าน

ให้มันหลุดจากล้อจากรางเนี่ยนะฮะ

ต้องถอยแล้วเพื่อความปลอดภัยของชาวบ้านเอง
แล้วก็ปล่อยให้รถโดนรถไฟชนไป
นี่ครับเป็นเหตุการณ์ที่รถกระบะบรรทุกปี๊บน้ำตาล

งิ้วรายในอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม
ปรากฏว่าล้อหลังไปติดรางรถไฟพอดี

แถวนั้นเห็นเหตุการณ์รีบลงมาช่วยสิครับ

แล้วคันนี้มันเอาออกจากรางรถไฟไม่ได้

เขาบอกว่าชนกลางลำรถกระบะเนี่ยขาดครึ่งเลยนะคุณนะอืม
ตำรวจสพนครชัยศรีไปถึงที่เกิดเหตุ
ก็เห็นสภาพรถแล้ว

คนขับรถก็คือนายพิทักษ์ทัพสุขอายุ ห้าสิบห้า ปี
ยืนรอตำรวจด้วยอาการตกอกตกใจอยู่

ส่วนขบวนรถไฟที่เป็นขบวนที่ สามร้อยห้าสิบเอ็ด ธนบุรีราชบุรี

ก็ต้องเดินทางไปส่งผู้โดยสารต่อนะครับ

คุณลุงก็เล่าให้ฟังบอกว่าขับรถบรรทุกน้ำตาลปี๊บ
มาจากอำเภอดำเนินสะดวกนะครับที่ราชบุรี
ก็จะมุ่งหน้าไปที่อำเภอบางใหญ่ที่จังหวัดนทบุรี

ก็มาตามเส้นทางนี้แหละครับมาถึงนครปฐมตรงนี้

มันเกิดเหตุว่าล้อหลังของรถกระบะ
มันตกขอบถนนตรงรางรถไฟพอดี
ทำให้ใต้ท้องรถเขาบอกว่าคัดซีนะ
คุณลุงบอกแบบนี้มันไปขัดไว้แน่นเลยกับรางรถไฟ
เดินหน้าก็ไม่ได้ถอยหลังก็ไม่ไป
ชาวบ้านมาช่วยกันเข็นมาช่วยกันโยกก็ไม่ขยับ
เหมือนเป็นคราวเคราะห์ที่เจอเหตุการณ์ร้ายในครั้งนี้นะครับ
ทางตำรวจประสานรถยกมายกซากรถกระบะออกจากจุดเกิดเหตุนะครับ
เพื่อไม่ให้กระทบต่อการเดินรถไฟ
แล้วก็ต้องรอทางการรถไฟสำรวจความเสียหายทั้งหมดก่อน
จากนั้นถึงจะสรุปคดีอีกครั้งนะครับ
ส่วนน้ำตาลปี๊บคุณลุงไม่ได้ไปส่งนะ
กระจัดกระจายเต็มรางรถไฟแล้วก็เต็มถนนแถวนั้นเลยล่ะครับ
เอาว่ารอดชีวิตมาได้ก็ดีแล้วอะค่ะ
เดี๋ยวเรามาหาวิธีการแก้ปัญหาตรงนี้กันอีกสักทีนึงก็แล้วกันนะคะ